การกระทรวงคมนาคมที่ติดโควิดสิบเก้านะครับ
ท่ามกลางคำถามที่ว่าทำไมท่านไม่เปิดไทม์ไลน์ที่ชัดเจน
บางช่วงบางตอนบางวันนะคะ แต่ว่าท่านก็ยืนยันมาว่า
ท่านไม่เคยไปเที่ยวสถานบันเทิงที่ไหนทองหลงทองหล่อนี่เป็นภาพล่าสุดนะครับ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโควิดสิบเก้าอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรำนะครับ
ศักดิ์สยามเนี่ยบอกว่าเช้าวันนี้วัดอุณหภูมิร่างกายได้ สามสิบหกจุดหก องศาเซลเซียส
ถือว่าเป็นอุณหภูมิปกติไม่มีไข้
ค่าออกซิเจนเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์หายใจได้เอง
ส่วนการรักษาอาการป่วยก็เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข
ยังคงต้องอยู่รักษาตัวอีก สิบถึงสิบสอง วัน
ส่วนเรื่องไทม์ไลน์เนี่ย
นายศักดิ์สยามได้ชี้แจงแจ้งไปก่อนหน้านี้จะเป็นลักษณะ

ไม่ได้ระบุเวลาที่แน่ชัดว่าไปทำที่ไหนทำอะไรที่ไหนแบบไหนอย่างละเอียดนะครับ
ก่อนพบว่าติดเชื้อเมื่อเจ็ดเมษายนที่ไม่ระบุแน่ชัด
ส่วนระหว่างกลางวันของทุกวันที่ไปทำงานตรงจุดนั้นจุดนี้
ไม่ได้บอกภารกิจหลังเลิกงานว่าไปที่ไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
เรื่องนี้นะครับที่ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไทยรัฐทีวีได้สอบถามไปยัง

รัฐมนตรีคมนาคมก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

แจ้งกับทีมกระทรวงสาธารณสุขไปแล้ว
เพราะฉะนั้นทางสาธารณสุขจะเป็นผู้รับผิดชอบ
นี่ท่านบอกมาแบบนี้นะฮะ